หลายคนถูกก็ดีใจไปเหมือนสาวชาวโคราช
นี่ก็ถูกนะรางวัลใหญ่สามสิบล้านบาทชีวิตเปลี่ยนกันไปเลยนะคะ
เรียกว่าดวงเฮงจริงซื้อทั้งหมดห้าคู่นะคะ
รับไปเลยสามสิบล้านไปดูบรรยากาศความตื่นเต้นดีใจที่ถูก

สามสองหนึ่งสองสาม
นี่ไงไม่ใช่แค่คนถูกรางวัลที่จะดีใจ
แต่คนถูกเนี่ยดีใจจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
คนอื่นช่วยกันเฮนะแต่คนถูกคุณพี่คนนี้เฮไม่ออก

ถูกต้องค่ะคนที่ดวงเฮงก็คือนางสมหมายด้วงกระโทกอายุสี่สิบหกปีนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านหมู่สิบบ้านรวงทองตำบลแหลมทอง
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละค่ะ
ที่ถูกสละกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งหมายเลข สองสี่ศูนย์หกห้าศูนย์ จำนวนห้าคู่
เงินรางวัลก้อนโตไปถึงสามสิบล้านบาท
ญาติญาติก็หัวร้องแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ
นางสมหมายบอกว่าตัวเองทำอาชีพทำหินทราย
อยู่ที่บ้านหนองสโหน่ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่อนข้างลำบาก
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถึงห้าชีวิตภายในบ้านนะคะ
สามีเองก็ร่างกายไม่สมบูรณ์จากการผ่าตัดสมอง

แต่ว่านางสมหมายเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชค
แล้วก็ถูกก่อนที่จะถูกรางวัลเนี่ยนะคะ
ก็มีการฝันฝันว่าพระไปบินทบาทที่บ้านแล้วก็ให้พร
ตอนเช้าก็มีพระไปบินทบาทจริงค่ะ

แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่จากขาประจำไปฟังเสียงนางสมหมายกันค่ะ
ซื้ออันละใบ จ้ะ ก่อนไปซื้อฝันอะไรยังไงไหมครับ หรือมีใครให้โชคยังไง ก็ฝันว่าพระมาให้พรในบ้าน จ้ะ จ้ะในครัว ก็ได้เขาไปถ้วยหนึ่งซ้ำนี่ ไปใส่บาตรแล้วก็บอกพระก็บอกมารับพรโยมก็รับพร อืม บ้านหลังนี้

มาใส่บาทหน้าบ้านสามองค์จริง
ก็ได้เข้าสวยทันนี่จ้ะไปตาย
จ้ะ คือเลขา ไม่

จ้ะ ตอนแรกจะเอาใบเดียว
อันนี้เขาบอกมันเป็นเลขชุดเขาไม่แบ่งขาย

ซื้อเท่าไหร่นี่ ห้าร้อย ห้าร้อยจ้ะ
จ้ะชุดหนึ่ง อืม
ไงล่ะคนจะเฮงก็เห็งนะ
นะโอ้โชคดีจริง
เศรษฐีใหม่ก็ยังบอกทิ้งท้ายด้วยนะว่า

ว่าจะเอาเงินรางวัลก้อนนี้ไปทำอะไรบ้าง
ก็จะเก็บเอาไว้ในบัญชีธนาคารก่อนค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยมาปรึกษาหารือกับสามี

ก็คาดว่าส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ส่งลูกสาว
และหลานชายคนเล็กให้เรียนหนังสือจบชั้นสูง
ส่วนเรื่องกิจการหินทรายก็คงไม่ทิ้งนะคะ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ครอบครัวทำมานาน
ก็คงต้องทำอาชีพนี้กันต่อไปยินดีด้วยจริงค่ะ

ในหน้าสองสิบพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ช่องทางอื่นนะฮะ
เว็บไซต์ของสำนักงานเขานะครับ
เวลาตรวจในเว็บไซต์มันจะเร็วหน่อยหนึ่ง

หรือว่าจะในไลน์ก็ได้แฮชแท็กค่ะ

ก็จะขึ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลมาเผื่อเราถูก
ได้รู้วันนี้เช้าวันหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ารู้ว่าถูกก็ดีใจ
ผมอยากไปจับมือพี่สมหมายเขา
ขอแบ่งพลังเพื่องวดหน้าแบ่งพลังให้หน่อย